โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่ตรงนี้มันหนาวเกินไป
วาเลนไทน์นี้ใครยังโสด อยู่ในโหมดว้าเหว่ หรือว่าต้องเปลี่ยนเบ้าหน้า
คุยต้องเปลี่ยนสีก็พอถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง กับสีมงคลประจำวันเกิด
เปลี่ยนรักพังเป็นรักปัง รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
คนเกิดวันอาทิตย์แอบยิงสักนิดแอบเชิดสักหน่อยยิ่งเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึง
ชอบรอนิ่งๆ พึ่งพิงธรรมชาติ แต่ถ้าอยากให้ธรรมชาติลงโทษ เอ้ย ลิขิตดวงชะตาให้เร็วขึ้น
ต้องเสริมรักด้วยของดำหรือของเทาแต่สีฟ้าหรือน้ำเงินห้ามใช้นะจ๊ะ
เปลี่ยนสีห้องให้ไวด้วยสีเทาหรือสีดำห้องจะได้ลึกลับน่าค้นหา
ใครหลงเข้ามาจะได้หาทางออกไม่เจอคนเกิดวันจันทร์โดดเด่นเรื่องรัก
เสน่ห์เย้ายวนนักเดินผ่านหนุ่มรับรองมีหอนรับเอ้ยเหลียวหลังกลับแน่นอน
แต่คนวันนี้จิตใจอ่อนไหวบอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก
เออหลีต้องหยุดร้องเพลงก่อน มา เข้าเรื่อง ถ้าไม่อยากคิดเยอะจนหน้าเหี่ยว
ดูสิจ๊ะ รับรองสีแห้งไว แต่หัวใจไม่แห้งเหี่ยว ฮิวเฉียบ
คนเกิดวันอังคารยอดเยี่ยมสดใสใช้ไลคนเกิดวันนี้นิสัยจริงใจพูดตรง
ทำให้คนวันอังคารพูดทีไร คนฟังมีหงายเงิบ ถ้าไม่อยากให้เงิบจนรักแป๊
ต้องเสริมความปังด้วยห้องสีแดงเข้มหรือสีแดงเลือดหมูเพราะจะทำให้ความรักร้อนแรง
รักรุ่งพุ่งแซงคู่ต่อสู้ ดังนั้นอย่ารอช้า รีบไปหา
คนเกิดวันพุธอินดี้สายติดอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียวก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้มั้ง
แฮ่หลีล้อเล่น คนวันนี้รักสงบ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ แต่ถ้าตั้งใจพูดเมื่อไหร่ รับรองได้
คนฟังอาจมีจุด เออมีอีโนไหมแต่ถ้าคนเกิดวันพุธไม่อยากเดียวดาย
จากหัวใจที่ด้านชา จะมีค่าเมื่อเจอเธอ เออเหอ จ้าบใจ
คนเกิดวันพฤหัสบดี หล่อ สวย เก่ง มีสไตล์ แต่ไม่วายจู้จี้ขี้บ่น
คนเกิดวันนี้คิดเร็วทำเร็วเคมเร็วรักเร็วแต่ไม่เลิกเร็วใครทำอะไรไม่ถูกใจ
มีเหวียงใส่ทันที ฉะนั้นอยากมีรักดีๆ สบายสบายผ่อนคลายแบบเบิร์ดเบิร์ดสีเขียวเข้มช่วยได้
รับรองสีสวยเย็นใจ ไม่ร้อน ประหยัดไฟสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แฮชแท็กเรื่องขายของไว้ใจหลิ
คนเกิดวันศุกร์อบอุ่นละเอียดอ่อนแต่ไม่อ่อนปัวเปียกถ้าอยากเสริมดวงให้เริดปังดังเปรี้ยงต้องเสริมมงคลด้วยสีส้มแสด
รักจะซาบซ่าตื่นเต้นเร้าใจแนะคิดอะไรอยู่หลีรู้นะแต่ถ้าสีส้มแสดใช้แล้วแสบตา
ปุ๋ยไปต่อค่ะ คนเกิดวันเสาร์ไม่ชอบกินเกาเหลาเนอเข้าเรื่อง เป็นคนเป๊ะ perfect เจ้าระเบียบ มีความเป็นนายก เอ้ย เป็นผู้นำสูง สูง สูง เออ
เงียบมากระวังคนข้างข้างจะกดดันนะอยู่
เอาล่ะถ้าอยากรักแบบใจเย็นรักแบบคึกคักไม่คุกรุ่น
พึ่งสีจันทร์เอ้ยสีชมพูเข้มของ
สีเบเยอร์คูล ไดมอนด์ชิล พลัส
สิจ๊ะ เขาช่วยได้ ที่สำคัญเขามีให้เลือกหลายเฉดสี
รับรองไม่โสดแบบใสแต่จะสดใสรุ่งโพทองแน่นอน
เออ หลีแก่จัง อะอะ แถมอีกนิด ปีนี้สีเข้มกำลังมา
อยากรู้ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเบเยอร์ดูนะจ๊ะ
เพราะสีเข้มของเบเยอร์คูล คูลที่สุด
เพื่อนเพื่อนได้สีมงคลแล้ว ก็อย่าลืมหาช่างที่ถูกใจ
ถึงหลีจะไม่ใช่เด็กช่าง แต่ถ้าใจเธอพังเราก็ซ่อมได้นะ
อุ๊ยขนลุกวันนี้ไปแล้วค่ะต้องขอบคุณลูกค้าใจดีอย่าง
สีเบเยอร์คูล ไดมอนด์ชิล พลัส และสีเบเยอร์คูล ไดมอนด์ชิล
เป็นอย่างสูงที่ทำให้โลกนี้สดใส แวะมาหาหลี่บ่อยๆนะคะ